คุณผู้ชมอย่างที่บอกช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นขับรถขับราต้องระมัดระวังนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะมีอุบัติเหตุรถทัวร์ไปคว่ำที่ปากช่องใช่ไหมคะ
ล่าสุดที่เดียวกันเลยค่ะปากช่องเหมือนกันรถทัวร์นะคะ
เสียหลักหมุนกลางถนนแล้วก็พุ่งตกลงข้างทาง
แต่ว่าเคราะห์ดีตรงที่ว่าครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ มีผู้บาดเจ็บ ห้า รายด้วยกันค่ะ
เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลศรีมามงคลแล้วก็กู้ชีพกลางดง
กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานปากช่องนะคะ
ต้องเร่งนำตัวคนเจ็บที่ติดอยู่ในห้องรถทัวร์โดยสารที่พลิกคว่ำห้าคนออกมาแบบทุลักทุเลเลยค่ะ
เพราะว่าด้านหน้ารถเนี่ยมันลื่นถลายลงไปติดกับป่ารกแบบนี้ค่ะ
ต้องมีการทุบกระจกออกด้านล่างใต้รถที่พอจะมีช่องว่าง
ซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็มีอาการตั้งแต่หัวแตกแขนหักคอเคล็ดแล้วก็แขนเคล็ด
กู้ภัยก็เลยรีบนำคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสายวันนี้เองค่ะ
ฝนเนี่ยตกลงมาพร่ำถนนก็ค่อนข้างจะลื่นนะคะ
รถที่เกิดอุบัติเหตุเป็นรถโดยสารร่วมบขสสายกรุงเทพเมืองเลย
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามสี่หก ชัยภูมิ วิ่งมาจากกรุงเทพจะไปจังหวัดเลยค่ะ
พอมาถึงกิโลเมตรที่ สี่สิบหก ถนนมิตรภาพ ใกล้ด่านตำรวจทางหลวงกลางดงอำเภอปากช่อง
อยู่รถก็เสียหลักหมุนไปหมุนมาแล้วก็พุ่งลงข้างถนนชนกับเสาไฟฟ้าจนหัก
ชนกำแพงปูนจนพังแล้วก็พลิกคว่ำไปนะคะ
ตอนนี้มีชาวบ้านได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าไฟฟ้าดับไปหลายหมู่บ้านค่ะ
มีไม่มีอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างที่บอกว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ผู้โดยสารคนหนึ่งเขาบอกว่ารถทัวร์คันนี้ก็ขับมาตามปกติไม่ได้ขับเร็วเลย
แต่อยู่เนี่ยรถมันหมุนเองค่ะหมุนแล้วก็ถลายพลิกคว่ำลงข้างทางเลย
เธอรอดมาได้เธอบอกว่าเธอเนี่ยเกาะเก้าอี้เอาไว้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนกับขานะคะ
ไปสอบถามนายสารวุฒิปราบเพชรคนขับรถทัวร์รถร่วมบขศ.
คันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขับออกจากกรุงเทพตอนเจ็ดโมงครึ่ง

พนักงานดูแลผู้โดยสารหนึ่งคน
แล้วก็ตัวเขาที่เป็นคนขับอีกหนึ่งคนรวมแล้วเป็นสิบเอ็ดคน

ความเร็วที่เขาขับมาเนี่ยหกสิบถึงหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง

เขาบอกเขาพยายามคุมรถเต็มที่แล้วแต่ว่ามันคุมไม่อยู่จริงๆ ไปเฉยๆครับผม ลื่น ลื่นครับผม ผมก็มาประมาณหกสิบหกสิบห้าไม่ไม่ครับ มาปกติอะ อยู่ดีลื่นรถเสียหลัก
การทรงตัวผมก็ประคองรถประคองประคองเบรกยิ่งเบรกยิ่งไป

ค่อยดึงดึงดึงมาอย่างนี้ก็ไม่อยู่แล้ว

มันจังหวะรถไปครับไปอย่างนี้ครับ
ข้างมาผมก็พยายามดึงประคองไว้อย่างเดียว

ระมัดระวังกันด้วยนะคะช่วงนี้ยิ่งฝนตกพร่ำเนี่ยตัวถนนลื่นเลย
เพราะว่ามันจะไปชะฝุ่นที่เกาะอยู่บนถนน